คุณผู้ชมก็เชื่อคำแนะนำผมได้ในเรื่องของความอร่อย

เรื่องของความอร่อยนี่จะพาไปกินบะหมี่ร้านร้านหนึ่งนะครับ
อยู่ที่จังหวัดระยองชวนชิมจริงกับร้านนี้
เพราะว่าชื่อร้านก็โดนจิตโดนใจแถมน้ำซุปของเขานี่
เขาบอกว่าขึ้นชื่อสุดยอดความอร่อยเลยล่ะฮะ
พาไปร้านนี้นะครับจานนโคตรบะหมี่
โอ้โหโคตรบะหมี่เลยเหรอฮะ
อันนี้ไม่ได้มาพูดคำหยาบแต่ประการใดนะ

อยู่ที่ตำบลท่าประดูกอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เจ้าของร้านก็คือคุณอานนท์ปิ่นทองหรือจานนท์
จานนท์เขาเล่าว่าเขารับราชการทหารอากาศมานานกว่าสิบปีแล้ว

เพื่อมาสารต่ออาชีพของคุณพ่อคุณแม่คือขายบะหมี่

มันมีความมั่นคงแล้วก็อะไรรู้ไหม
ถ้าตั้งใจทำอย่างจริงจัง
เอาใจใส่ใจลูกค้า เฮ้ยยังไงก็ประสบความสำเร็จ ค่ะ ก็เป็นอาชีพที่มั่นคงมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวได้แหละ แล้วทีนี้เขาตั้งชื่อร้านมาโอ้โห มันมันเหมาะมากๆเพราะเข้ากัน
ส้นบะหมี่นั่นแหละเขาบอกว่าเป็นบะหมี่คุณภาพดีเกรด เอ ส่วนผสมจากไข่เนี่ยนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีเนื้อแป้งแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้น ความสำคัญอยู่ที่เทคนิคการลวกครับทุกครั้งเนี่ยต้องเร่งไฟให้น้ำมันเดือดจัดแล้วนำเส้นลงไปลวกแป๊บเดียวนะ ห้าสิบถึงหกสิบ วินาที โอ้โฮ อุ๊ย
อย่าให้เกินสักหนึ่งนาทีไม่ได้ไม่ได้ผิดเพี้ยนทันที
เขาบอกว่าการลวกของเขาเส้นมันจะเด้งนุ่มและนิ่ม
ฟังแล้วเป็นไง น่ารับประทานมากค่ะ
น้ำซุปนี่ยิ่งเด็ดเพราะว่าทางร้านเขาใช้น้ำซุปกระดูกหมูที่แบบเป็นเล้ง
มาทั้งท่อนทั้งขาทั้งแข้งเลยเนี่ยนะคะ
ใช่ แล้วก็ต้มแต่ละวันเนี่ยบอกเลยนะว่ารสชาติเหมือนเดิมตลอด
เรื่องของความอร่อยนะครับและความเข้มข้นด้วยในเรื่องของน้ำซุป
เขาบอกว่าหวานเนี่ยไม่ได้หวานน้ำตาลเด้อหวานธรรมชาติ
หวานน้ำซุปเล้งเลยทีเดียว
ใช่แล้วล่ะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่สารปรุงแต่ง
อาหารของเขาเนี่ยทุกจานบอกเลยว่าไม่ใส่ผงชูรส

แต่ที่เห็นชามเบอร์เริ่มเทิมขนาดนี้
มันชื่อว่าโคตรบะหมี่หรือว่าโคตรไฟราคาชามละเก้าสิบ

คือทั้งโคตรบะหมี่และโคตรโฟเนี่ย
เขาบอกว่าใหญ่โตมโหลานเก้าสิบเก้าบาท

กินได้มากมายหลายคนเลยทีเดียว
แล้วมีบางคนเขาก็สั่งด้วยนะ
แบบว่าเอางี้ละกันไอ้ที่บอกว่าโคตรบะหมี่โคตรโฟเนี่ยเฮ้ย
ธรรมดาไป มียิ่งใหญ่กว่านี้ไหม มีมีโคตรปีศาจแห้งน้ำแดงเป็นแฟนแมนยูเหรอ ยังไงอะ อะไรนะคะ
ไม่แน่ใจสินะชื่อคล้ายเหมือนกันนะ
หรือว่าโคตรบรรลือโลกเขาบอกว่าที่สั่งสองเมนูนี้มานะ
จัดไปกับบะหมี่สิบเจ็ดก้อน ท็อปปิ้งทุกอย่างที่มีในร้าน อยากใส่อะไรก็ใส่ไป ใส่ให้หมดร้านนั่นเลย สิบเจ็ดก้อน โอ้โหโอ้โห

คือไม่ได้เสิร์ฟมาในจานธรรมดาเป็นจานเปลเลยนะครับชามยักษ์คู่กับน้ำซุปต้มยำแล้วก็น้ำใส
แล้วเขาแถมด้วยนะ แถมน้ำอัดลมให้

ก็ถ้าสั่งเป็นแบบชุดใหญ่ของเขาที่สุดมันก็จะมีราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าจนถึงห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เรียกได้ว่าสั่งมาจานเดียวนะ อิ่มทั้งหมู่บ้าน อันนี้เรื่องจริง เยอะมากๆ อะอิ่มทั้งหมู่บ้าน เยอะจริง
ลองดูจากภาพนี้ก็ ปรุงได้เยอะได้หลายสิบคน คุ้มค่าคุ้มราคา อยู่ใกล้ๆนี่เองด้วยใช่ไหมคุณ ใช่ไหม สุดยอด
ระยอง เออแถวนี้แหละนะคะไม่ไกลจากกรุงเทพหรอกขับรถแป๊บเดียวก็ถึง ครับ